เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณลุงรอปภอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว

คือคราบเลือดแห้งเกลอะกรังเต็มไปหมดเลย
ที่แรกคิดว่าเอ๊ะมีใครเข้ามาทำร้ายลุงหรือเปล่า
แต่ดูตามเนื้อตามตัวไม่มีรอยการถูกทำร้าย

เหตุการณ์นี้คุณลุงเป็นฤษีดวงคุณผู้ชม
แล้วฤษีดวงแตกคุณเชื่อไหม
จากการที่เหตุการณ์ฤทธิสีดวงแตกทำให้คนตายได้เลย

ใช่ค่ะสภาพที่เห็นอยู่อย่างนี้
ตรงนั้นเป็นเก้าอี้ไม้เนี่ยนะคะเป็นเก้าอี้ไม้ยาว
แล้วก็เจอศพของรอปภนายภัยศาลบัวเอี่ยมอายุหกสิบแปดปี
แต่เลือดเต็มเลยนะไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้ค่ะขาเนี่ยขาทั้ง
ตามเนื้อตามตัวอย่างที่ดิฉันบอกไม่ได้มีร่องรอยเลยนะ
มีดกรีดทุบทำร้ายไม่มีค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเหตุฆาตกรรม
แต่การไปตรวจสอบดูเลือดไหลออกมาจากทางก้น
แล้วฤษีดวงแตกน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ
ทีนี้น้องของคุณลุงเนี่ยคือนายชาวลิศบัวเอี่ยม
บอกแบบนี้บอกว่าพี่ชายไม่ได้มีครอบครัวนะ
เป็นรอปภอยู่ที่นี่มานานแล้วเป็นสิบปีเลย
พี่ไม่ได้มีปัญหากับใครสุขภาพร่างกายพี่ก็แข็งแรงดี
แล้วปกติครอบครัวนี้นะเขาจะโทรหากันตลอดติดต่อกันตลอด
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาพี่สาวโทรหาพี่ชาย
ติดนะแต่ไม่มีคนรับแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมไม่รับสาย
ยังไม่รับสายอีกก็เลยบอกให้น้องมาดูหน่อยซิ
พอมาดูเห็นอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วนะคะแล้วเราไปคุยกับน้องเขยของผู้ตาย
ก็คือนายคารมค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนผมมาถึงนะผมเห็นว่าประตูข้างหน้ามันปิดแล้วล็อกจากด้านใน
ผมก็พยายามโทรหาเจ้าของบริษัทให้เขาไปเอากุญแจมาเปิดให้หน่อย
เสร็จแล้วก็ปีนข้ามประตูใหญ่เข้าไปไปไขกุญแจ
เดินไปเนี่ยผมเจอพี่เขยผมนอนตายอยู่ในป้อมโอ้โหเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะน้องเขยเล่านะคะ
เนี่ยน้องเขยยังบอกเลยตอนแรกผมก็คิดว่าพี่ผมมาโดนฆ่าตายหรือเปล่า
เรียกให้ตำรวจมาตรวจสอบอ้าวดูไม่ได้โดนฆ่าตายนะ
เสียชีวิตจากเนี่ยค่ะโรคประจำตัวฤทธิสีดวงเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีก็สันนิษฐาน
ว่าน่าจะมาจากฤษีดวงนี่แหละอักเสบรุนแรง
แล้วพอฤทธิสีดวงแตกคุณผู้ชมเลือดก็ไหลสิคะ
ตอนนั้นน่ะตัวคุณลุงเองคงจะเดินไปทั่วห้องถึง
ถึงเลือดมันกลายเป็นเกอะกังไปทั่วห้อง
คงจะหาผ้ามาเช็ดผ้ามาซับเลือดนะคะ
ทีนี้ไม่รู้ว่าเลือดออกเยอะจนหมดแรงหมดสติ
อยู่บนเก้าอี้ไม้นี้แล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่า

ฤษีดวงแตกทำให้เสียชีวิตเลือดออกหมดตัวขนาดนี้เลยเหรอ?
อืมทีนี้ต้องถามค่ะไปถามคุณหมอสิ
เราไปถามคุณหมอหมูนะคะคุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรี
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ

จริงเป็นไปได้ว่าเสียชีวิตจากการเสียเลือด
เพราะว่าฤทธิสีดวงแตกถือว่าเป็นหนึ่งในอาการที่เจอบ่อย
หลังจากฤษีดวงแตกคือจะมีเลือดไหลเยอะไง
เลือดไหลเยอะเลือดไหลไม่หยุดด้วย
แล้วมันจะมีอาการเจ็บแสบตรงก้นคุณผู้ชม
ถ้าเกิดมีอาการแบบนี้อันนี้พูดว่าเป็นความรู้นะคะ ดีฮะ
นิ่งนอนใจเลยนะต้องไปหาคุณหมอ
หมอบอกว่าคือถ้าเกิดว่าไปให้หมอดู
หมอเขาอาจจะบอกว่ามีภาวะซีดจากการขาดเลือดใช่ไหม

ใช่แล้วอาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น
อาจจะทำให้หน้ามืดเป็นลมหมดสติไปได้
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเลือดออกเยอะเลือดออกหมดตัวอาจตายได้นะคะ
กลุ่มผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ทีนี้สาเหตุคุณฤทธิ์สีดวงแตก

มันมีอยู่สองปัจจัยค่ะคุณหมอบอกแบบนี้
ปัจจัยแรกก็คือแรงดันในช่องท้อง
บางทีคุณลองนึกภาพสิเราขับถ่ายไม่ออก
เราขับถ่ายไม่คล่องเราต้องเบ่งใช่ไหมอยู่อย่างนี้

เบ่งแรงไปเส้นเลือดมันที่มันโป่งพองอยู่แล้ว
มันจะโป่งพองมากขึ้นแล้วมันแตกได้
อันนี้ปัจจัยที่หนึ่งนะส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยคือบางทีเราเราทานอาหาร
ไม่ได้มีกากใยขับถ่ายออกมาลำบากอุจจาระแข็งเกินไป
เวลาขับถ่ายเนี่ยนะมันจะไปเสียดสีกับเส้นเลือด
แล้วทำให้เส้นเลือดแตกได้เหมือนกัน

ถ้าฤษีดวงแตกต้องทำยังไงในเบื้องต้น
หมอหมูอธิบายให้เราฟังนะนี่เป็นความรู้จริง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าวิธีการทำเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือต้องเอาผ้าสะอาดเนี่ยมารอง
แล้วก็กดเบาเพื่อเป็นการหยุดเลือดตรงนั้น
แล้วเขาบอกให้ใช้วิธีการประคบเย็นรอบฤษีดวงทวาร
หรือบางคนเอากระมังมาเลยคุณผู้ชม
เอากระมังใส่น้ำเย็นหน่อยเอาก้นลงไปแช่ในกระมังแบบนั้น
มันจะช่วยลดเรื่องของการอักเสบแล้วช่วยให้เลือดหยุดไหล

ถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเรามีอาการแบบนี้

ดูข่าวนี้ไว้แล้วเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านด้วยนะ

อีกอันหนึ่งที่คุณหมอเขาบอกนะคุณเวลาเข้าห้องน้ำ

เอามือถือเข้าไปแล้วก็นั่งทำธุระอยู่

แล้วการที่เบ่งอยู่นานแบบนั้นมันมีผลนะ
ใช่บางทีสมาธิอยู่ที่มือถือนะ
ไม่มีสมาธิในการขับถ่ายเลยนะ